เพราะว่าอะไรเพื่อนเจ้าสาวก็สวยบรรยากาศก็ดีนะคะและที่สำคัญวันนี้พิเศษจริงๆเราส่งผู้สื่อข่าวของเราน้องทอปาดค่ะ
ไปเกะกะกองถ่าย อันนี้ถือว่าเป็นช่วงใหม่ของเราเลยนะคะ เป็นช่วงใหม่แกะกล่องจริงๆ ไปล้วงลึกเลยนะว่าเบื้องหลังงานแต่งงานของโทนี่กับแก้วเนี่ยบรรยากาศเบื้องหลังเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราส่งน้องไปเลยไหม
ถ้าอยากเห็นแล้วนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้ผมมาเกะกะนิดนึงค่ะ ได้เลยครับไม่เกะกะไม่เกะกะครับ นึกไม่ออกนึกไม่ออก ตื่นเต้นไหมเหรอคะ การแต่งงานเราก็ได้ลูกสาวแล้วคนคน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะทอปัดนะคะ
วันนี้นะคะขออนุญาตมาเกะกะกันแถวเขาใหญ่ค่ะ
งานวิวาของคู่รักสุดแนว

นั่นเองนะคะ เราพากันไปชม
รยากาศด้านในกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อวยพรให้คู่บ่าวสาวหน่อยค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็รักกันยาวนาน forever เลยค่ะ คุณแม่ของพี่โทนี่นะคะ
แหลมให้กับพี่บ่าวสาวในวันนี้ค่ะ ให้ได้ท้องคาลา บริวาร
มากล้น ตามคุณแม่
มงคลเข้าด้วยกันและมอบให้คู่บ่าวสาวเก็บสะสมไว้นะครับ เก็บไว้เป็นมงคลชีวิตนะครับ ปรบมือดังๆหน่อยครับ
บ โบราณบอกว่าใครลุกก่อนคนนั้นเป็นใหญ่ในบ้าน คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ใกล้ชิดกับบ่าวสาวมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะชุดเจ้าสาวสวยมาก สวัสดีค่ะพี่โทนี่พี่แก้ว

วันนี้ขอมาเกะกะนิดนึง ได้เลยครับ
บรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะ ทานดูค่ะอวยพร เมื่อกี้ได้ทานดู
ให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ ค่ะเจอกับคุณแม่นะคะ วันนี้มอบของขวัญเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ยเยอะแยะเลยเยอะแยะเลย เห็นแล้ว happy มี

เมื่อกี้คุณผู้ชมสังเกตไหมเขาทำพิธีอยู่นะ
พิธีกรเขาบอกว่าแซวนะว่าถ้าใครลุกก่อนคนนั้นเป็นใหญ่

ชัดเลยลุกเร็วมากอะ เออนะคะยังไงก็ต้องยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะ อะแล้วบ้านคุณล่ะใครเป็นใหญ่ในเนี้ย ใหญ่ อ๋ออันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะจำไม่ได้ว่าตอนนั้นใคร